เพราะว่าวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปหาเมนูง่าย
อย่างอาหารเช้าหรือเป็นเมนูของว่าง

ได้ตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้ใหญ่เลย
แต่ว่าแซนวิชที่จะพาไปร้านนี้เขาไม่ใช่แซนวิชธรรมดาแน่นอน
เพราะว่าไส้มันล้นมันเป็นทะลักมันโอ้เยอะจริง
ตามไปดูกันเอาเองดีกว่าว่าแซนวิชไส้ล้นที่นี่เนี่ยใหญ่ขนาดไหน
ไปกันที่ร้านโกนิงเลยนะคะนี่แซนวิชทอดไส้ทะลักจ้า
น้องใบตองแซนวิชทอดเหรอ?
ใช่แล้วคุณเป็นเจ้าดังของที่จังหวัดสตูนแห่งนี้เลย
ต้องบอกเลยว่าแซนวิชของที่นี่เขาทำออกมาฉีกกดแซนวิชในรูปแบบเดิมมาก
ปกติเราเคยเห็นแซนวิชก็จะไส้แบบต้องแหวกดูนิดนึงบางที
ต้องหานิดนึง บางทีมันบางมาก
ใช่แล้วแต่ว่าที่นี่ไส้แน่นไส้ทะลักค่ะทะลักทะล้นทลายเลยคุณ

คุณดูแต่ละไส้ของเขาเยิ้มออกมาแบบนี้เลย
เขาบอกว่าเจ้าของเนี่ยใจปล้ำไม่มีงกนะคะ
คุณพี่พงพันธ์ข้อเกียรติสกุลหรือว่าโกหนิงนี่แหละ
ที่เป็นเจ้าของไอเดียและเป็นเจ้าของร้าน
เขาบอกกับเราว่าเขาเป็นคนที่ชื่นชอบพวกขนมที่มันไส้มีไส้ล้น
แล้วก็คือตัวเองเป็นคนชอบ
ก็เลยรู้สึกว่าเวลาไปซื้อทานมันไม่สะใจ
ก็เลยลองทำเองดูไหม
ตัดสินใจคิดจะทำแซนวิชแบบไส้ทะลักออกมาขาย

หลังจากที่ทำก็มีลูกค้ามาอุดหนุนมาซื้อ
โอ้โหเด็กเขาชอบมากคุณดู เยอะมากเลยแซนด์วิชที่ร้านนี้มีทั้งหมดสิบสองไส้นะคะ ข้าวโพดมายองเนสแน่ๆ
ไส้ให้คุณเลือกทานค่ะมีทั้งอย่างไส้แบบหวานก็มีนะใส่สตอเบอรี่
ไส้อย่างที่คุณชนะชอบจะเป็นพริกเผาไก่หยอง อ่า แล้วก็มีพิซซ่าไส้กรอกมีทูน่าน้ำสลัดและโอ้เยอะแยะมากมายเนี่ย เฮ้ยพริกเผา ไก่หยองอันนี้ชอบ นี่
แล้วก็สลัดปูอาดรวมไปถึงไส้ที่คุณชนะชอบนั่นก็คือพริกเผาไก่หย่องนั่นเอง
เห็นไส้แน่นเต็มคำแบบนี้ร้านนี้เขาขายชิ้นละสิบบาทเท่านั้นเองคุณ ถูก

ใช่ใครอยากจะลองทานก็ไปกันได้นะคะที่ร้านโกหนิงแซนวิชทอด
ไส้ทะลักอยู่ที่ตำบลพิมารอำเภอเมืองจังหวัดสตูน
ขายช่วงเย็นนะห้าโมงเย็นจนถึงหนึ่งทุ่มไม่ได้ขายน้อยนะหมด

ไปกันตั้งแต่ห้าโมงเย็นคุณเห็นไหมลูกเด็กเล็กแดงถือกันเนี่ย
เขาจะมีแบบว่าถาดให้เราใส่เลือกว่าคุณจะเอาไส้อะไรบ้าง

คือแซนวิชเนี่ยปกติผมเห็นก็เป็นแซนวิชธรรมดาเป็นขนมปังนี่แหละ
แต่แซนวิชทอดเนี่ยนานเพิ่งจะเคยเห็นแล้วก็ไส้ที่มันไหลทะลักออกมาแบบนี้
โอ๊ยแซนวิชไส้แตกซะละ
ทะลักคนกินเนี่ยไส้แตกเพราะว่ามันอร่อยแล้วมันก็ราคาถูกด้วย